เพิ่งกลับจากส่งผู้ป่วยที่ภูเก็ต

พุ่งชนกับท้ายรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
เหตุการณ์นี้มีผู้ช่วยพยาบาลเสียชีวิตไปหนึ่ง

ตำรวจบอกว่าคนขับอาจจะหลับในอะค่ะ

หลังจากเกิดอุบัติเหตุรถตู้ฉุกเฉินของโรงพยาบาล

บนถนนเลี่ยงเมืองตรังห้วยยอด

จุดตรงนี้ก็พบรถพยาบาลฉุกเฉินของโรงพยาบาลวัฒนาแพทย์ตรัง
สภาพคือยับเยินทั้งคันนะคะคุณผู้ชม

นางสาวบงกฎศรีเพชรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ผู้ช่วยพยาบาลคนนี้นอนเสียชีวิตอยู่ในรถเลยนะคะ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกสองคน
ก็คือนางสาวพิมชนกฝันเชียนอายุยี่สิบหกปีพยาบาลวิชาชีพ
และนายภัยศาลสอนนารินอายุสี่สิบปี
คนขับรถกู้ภัยก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง
ช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

ก็มีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่ข้างทาง
คันนี้นะคะ ล้อหลังขวาเนี่ยหลุดออกจากเพลารถ
คนขับก็ยืนรอให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนอยู่ไม่ได้หนีไปไหน
ตำรวจสภห้วยยอดสอบสวนก็เลยรู้ว่า
ก่อนเกิดเหตุรถตู้ฉุกเฉินของโรงพยาบาลวัฒนแพทย์
ไปส่งผู้ป่วยที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ

พอมาถึงจุดนี้ค่ะจุดเกิดเหตุคาดว่า

ชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อแล้วก็ชนแรง

เจ้าที่บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์เพิ่มเติมนะคะ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ